คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าคนจะฝันมันช่วยไม่ได้จริง
นี่ไม่ต้องไปนอนอาศัยพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยเลยแล้วกัน
มาพร้อมกับตัวเลขด้วยนะคะ
โพสต์สดร้อนเลยในโซเชียลค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันที่หลายคนลุ้นใช่ไหมสำหรับตัวเลข
เนี่ยซึ่งพี่มนต์สิทธิ์เองค่ะเขาได้โพสต์ข้อความว่า
วันนี้ตื่นเช้ามาวัดตักบาทเทโวทำบุญครับ
สาธุขอให้แฟนทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ
ฝันเมื่อคืนเลขนี้นะคะกับอีกเลขหนึ่งในเฟซบุ๊คของเขา

ใช่แล้วค่ะย้ำนะคะว่าที่ฉันอ่านตามข้อความที่พี่มนต์สิทธิ์เขาพิมพ์นะ

เอาดูกันชัดเลยนะคะแต่เอ๊ะดิฉันเคยได้ยินมาว่า
ผู้ชายเนี่ยเขาฝันให้เพิ่มหรือให้ลดอันนี้จำไม่ได้จริง
แต่ที่แน่เมื่อเช้านี้บันเทิงไทยรัฐคว้าตัวเจ้าตัวมาถามเลยว่า
สรุปว่ามันเป็นยังไงคะความฝันนะคะ
เขาบอกว่าถ้าเราฝันน่าจะเพิ่มขึ้นไง
ฟันให้เลขหนึ่งสี่ก็น่าจะเป็นหนึ่งห้าอะไรประมาณนั้นไง
ถ้าฝันเห็นหนึ่งสองก็ขึ้นมาเป็นหนึ่งสามอะไรประมาณนั้น
พี่ซื้อลอตเตอรี่ไงพี่โชว์ลอตเตอรี่ก็คือจะเป็นเลข แปดศูนย์แปด สามอะไรประมาณนั้น
วันที่สิบหกเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมอาจจะถูก

เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุ้นกันนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวได้รู้นะคะด้านนักร้องนางเอกลิเกสาวจิ้งหรีดขาววงเทวันนะคะ
เธอก็มีความเชื่อสุดกับสร้อยข้อมือแก่นมะขาม
ที่ครอบครัวทำออกมาให้เช่าว่าให้โชคให้ลาบนักหนา
และตอนนี้ค่ะเธอไปไหนมาไหนก็มีแต่คนเข้ามาขอเลขเด็ดเป็นจำนวนมาก
ล่าสุดค่ะไปถ่ายงานก็ทำเอากองถึงกับต้องหยุดถ่าย
เพราะแต่ละคนเนี่ยเขาผลัดมาถามหาเลขเด็ดงวดนี้กันเป็นจำนวนมากกันเลยทีเดียว
จิ้งหรีดต้องรอฝันก่อนต้องฝันอันนี้เรื่องจริงฝันฝันก่อนเนอะ
บางคนต้องบอกนะบางคนเขาไม่ได้ถูกหวยหรอกแต่งานแน่น

บอกแม่จ๋าหนูอยากได้งานอยากได้งาน
ล่าสุดเปิดคณะลิเกวันที่ห้าที่ผ่านมา

พอได้เงินมาเนี่ยก็เอาไปต่อบุญ
อันนี้ถือว่าเป็นเคล็ดลับของหลายคนนะที่ถูกรางวัลมาแล้ว
อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะ